เราไปต่อที่เรื่องของน้องพลอยกันหน่อย

เรียนเก่งมากครับแล้วก็มีสิทธิ์
จะเข้าการแข่งขันวิทยาศาสตร์ระดับโลกด้วย
แต่ว่าเธอนั้นไม่มีสัญชาติ

เพราะว่าเรื่องของสัญชาตินี่แหละนะครับ
เรื่องนี้ครับนางสาวยนฤดี

เป็นเด็กไร้สัญชาติตอนนี้เธออายุสิบเจ็ดแล้ว

แบบไม่คาดคิดเมื่อถูกเชิญไป

โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์
คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม

ที่สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นการ
แข่งขันระดับโลกในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน

เนื่องจากว่าเป็นบุคคลไร้สัญชาติ
ทางสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน

ก็คือให้พลอยพิสูจน์สัญชาติไทย

หรือถูกตัดสิทธิ์ออกจาก
รายการแข่งขันเพื่อให้ทีม
ยังคงไปแข่งต่อได้
โดยที่ไม่มีพลอยเดินทางไปด้วย
พลอยเองก็มีการยื่นเอกสารเดินทาง

ตามข้อเป็นกฎหมายข้อที่สี่ครับ

ไม่สามารถยื่นขอทำได้
ให้ผู้มีอำนาจตัดสินต่อไป

ซึ่งเอกสารของผู้แข่งขันต้องส่ง
พฤษภาคมซึ่งมันเลยไปแล้ว

โครงการที่ไปร่วมแข่งขันเนี่ยได้รับคัดเลือกให้ไปแข่งต่อที่
ต่างประเทศก็ดีใจมาก แต่เมื่อติดปัญหาเรื่องของข้อสัญชาติเนี่ย
ก็ไม่ได้ท้อนะพยายามปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่
ไปต่อแต่เมื่อถึงเวลาที่ครบกำหนดแล้ว
ยังไม่สามารถไปแข่งขันได้ก็ต้องยอมรับผลนั้น
แต่หากหน่วยงานใดหรือผู้ใหญ่ท่านใด
ยื่นมือเข้าไปช่วยก็จะดีใจมาก
นะครับ ล่าสุดนายบุญรักษ์ยอดเพชรเลขาธิการสปทบอก
แต่เนื่องจากว่าสปฐไม่ได้มีอำนาจโดยตรง
เรื่องของการให้สัญชาติ หรือว่าการช่วยเหลือการทำวีซ่า
มอบหมายให้สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาร่วมเข้าไปช่วยเหลือ
พร้อมให้กับศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียน
แล้วก็ฝ่ายกฎหมายของสพประสานกับน้องพลอย
เพื่อติดต่อกับกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นผู้มีอำนาจโดยตรง
การที่ช่วยให้น้องมีสัญชาติแล้วก็เดินทางไปแข่งขันเพื่อชื่อเสียงของประเทศไทยต่อไป นะครับในประเทศของเรามีเด็กเก่งๆแบบนี้เยอะแต่ก็พลาดโอกาสเพราะว่าเหตุผลเรื่องของสัญชาติ นะครับ อืม ค่ะ